ทุกผู้ชมครับดูอีกคดีหนึ่งนะครับวันนี้
เป็นคดีที่สืบเนื่องมาจากเมื่อต้นปีนะครับ

ที่จังหวัดสะแก้วเนี่ยมีคดีใหญ่เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อนายพิพัฒน์ตั้งพงทองหรือว่าเสียกวง
วัยเจ็ดสิบเอ็ดปีกับนางสายันจันทรา
วัยหกสิบสี่ปีที่เป็นภรรยา
เป็นสองสามีภรรยาเศรษฐีตลาดโรงเกลือที่จังหวัดสะแก้ว
ถูกคนร้ายแทงเสียชีวิตที่บ้านพัก ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หนึ่งคนนะครับ
ชื่อว่านายวิชัยหรือว่าต่อพุ่มเรืองอายุสี่สิบห้าปี
นายวิชัยเนี่ย เป็นคนติดตามและก็คนสนิทของนายกเทศมนตรีคนหนึ่งในพื้นที่
ตอนนั้นกำลังหลบหนีตำรวจก็จับได้นะครับ มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุที่เห็นนายวิชัยอยู่ที่นั่น
แต่ว่า นายกเทศมนตรีในพื้นที่คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง
เขาไม่รู้เรื่องด้วยนะครับไม่เกี่ยวข้องกับคดีฆ่าเสียกวงกับเจ๊สายันเลย
แต่ยอมรับว่านายวิชัยเนี่ยเป็นลูกน้อง อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินกู้เป็นสิบล้านเป็นชนวนสังหารอะไรพวกนี้
แต่ตัวเองไม่รู้เรื่อง เวลาผ่านมาจนถึงณวันนี้ครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่า มีหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับนะฮะ อืม
ร่วมทีมฆ่านะครับนอกจากนายวิชัยแล้วตำรวจออกหมายจับไว้อีกสามคน
หนึ่งในนั้นคือนางมณีรัตน์โกธันหรือว่าเจ๊เยาอายุหกสิบห้าปีนะครับ เป็นชาววัฒนานครจังหวัดสระแก้วเดินทางมอบตัวสู้คดีกับผู้บังคับการกองปราบรามมาที่กรุงเทพ
นี่ฮะเสื้อขาวนี่นะครับวันนี้ก็มานะฮะโดยบอกว่าหลังจากที่ตัวเองเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสะแก้ว
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นเนี่ย เนื่องจากถูกกล่าวหาว่าไปฆ่าเสียกวงกับ เจ๊สายันนะฮะ
นางมณีรัฐยืนยันว่ามีอาชีพค้าขายธรรมดานะครับแล้วก็ขอยืนยันว่าไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ถูกใส่ร้ายจากคนที่อยู่เบื้องหลังช่วงเกิดเหตุที่ตนหนีไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ได้หนีนะ
ตอนนั้นไปทำธุรกิจพอดีไม่มีเจตนาจะหลบหนีจนทราบข่าวจากน้องที่อยู่ฝั่งไทยบอกว่าตัวเองถูกหมายจับในคดีจ้างวานฆ่าก็ตกใจมาก
เนื่องจากตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยไม่รู้จักกับคนตายด้วยซ้ำ ไม่เคยโกรธแค้นไม่เคยทำธุรกิจร่วมกันมาก่อนเลย
แต่ตัวเองเนี่ยตกเป็นแพ้ แล้วก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงถูกออกหมายจับที่ผ่านมาเคยได้ยินแต่คำว่าแพะเพิ่งจะรู้ว่าแพะนี่มันเป็นยังไง
เพราะเกิดขึ้นกับตัวเราเองแล้วเจ๊ยาวบอกว่าอย่างนี้ ส่วนสาเหตุที่นำมาสู่การตกเป็นผู้ต้องหานะครับเจ๊ยาวบอกว่าอาจเป็นเพราะว่า เจ๊ยาวเนี่ยรู้จักกับคนที่อยู่เบื้องหลังของคดีนี้รู้ดีว่าใครเป็นคนร้ายที่แท้จริง นะฮะ และเดี๋ยวจะบอก กับตำรวจทั้งหมด โดยเรื่องนี้มันเกิดขึ้น จากเรื่องของการกู้

เราไม่รู้เรื่องเลยค่ะเราไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ แล้วเราเป็นผู้กล่าวถูกกล่าวหา แต่เรารู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังคดีนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมถึงเราถูกออกหมายจับในคดีจ้างวานฆ่า โดยส่วนตัวแล้วเราก็ไม่มีเงินค่าหรอกค่ะ เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วเราก็ไม่เคยได้รู้จักกับ คนตายโดยส่วนตัวด้วย

ได้ออกมาทวงถามความยุติธรรมเนี่ยค่ะเคยได้ยินแต่ว่ามีแพะแต่เพิ่งมารู้ว่าแพะจริงๆแล้วมันมีจริงๆคือตัวเราไงคะ

ทำคดีให้กับทางฝั่งผู้ตายอยู่แล้ว
ฝั่งเจ๊ยาวก็เลยติดต่อมาขอให้พามามอบตัวสู้คดี
ทนายตั้มก็เลยพาไปที่กองปราบนะครับ
แล้วเจ๊ยาวเนี่ยบอกว่าตอนที่อยู่ที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
นักการเมืองคนนี้เนี่ยที่เจ๊ยาวบอกว่าคนนี้คือผู้บงการผู้ต้องหาตัวจริงเนี่ย
ทำเป็นหวังดีเพราะรู้จักกันอยู่ โทรไปบอก ค่ะ
บอกว่าเจ๊ยาวเข้ามาที่ฝั่งไทยไม่ได้นะเจ๊ยาวเนี่ยมีหมายจับเกี่ยวกับคดีการมงการเมืองอะไรอยู่ด้วย
ถ้าเข้ามาเนี่ยถูกทหารจับแน่เจ๊อย่าเข้ามาเดี๋ยวจะส่งค่าดูลงดูแล
ระหว่างใช้จ่ายที่ประเทศเพื่อนบ้านไปให้
มารู้ว่าอ๋อเราเนี่ยถูกใส่ร้ายจนกลายเป็นแพ้
แล้วเขาก็เหมือนกับพยายามหาทางไม่ให้เรากลับมาจะได้บอกตำรวจว่านี่ไงหนีไปอยู่นู่นไง
เขาก็บอกเขาไม่ได้หนีไปทำธุรกิจอยู่ที่ลาวนะคะ
อยู่ดีคนโทรมาบอกไงว่าอย่าเข้ามานะมีหมายจับเขาก็งงเขาก็อะไรอยู่แถวนั้นเขาก็ไม่กล้าเข้ามา
ใช่เขาก็เลยบอกว่าก็อยากมามอบตัว เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจอะ คือเขาบอกว่าเขายอมรับว่ารู้เห็น แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมก็อยากจะให้เป็น อืมครับ ใช่อืม
ษณะกันตัวเขาไว้เป็นพยานดีไหมอะไรแบบเนี้ย รู้เห็นนี่คือรู้เห็นในส่วนของผู้ต้องหาตัวจริงที่รู้ว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับการขอยืมเงิน
เอาไปใช้จ่ายในการลงทุนการเลือกตั้งแต่ไม่รู้จักกับคนตายทั้งสองคน
นายตั้มบอกว่าผู้ต้องหาคนนี้ติดต่อมานะฮะเพื่ออยากจะให้พามามอบตัวที่กองปราบ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจทนายตั้มบอกดูข้อมูลข้อมูลต่างแล้วก็เห็นว่า ช่วยได้
ก็เลยพามามอบตัวในวันนี้นะครับ
ก็เป็นลักษณะที่ว่าตำรวจควรจะกันตัวเธอไว้เป็นพยานมากกว่าไหมอะไรแบบนี้นะคะ